มีลูกสาวคนนึงนะคะไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์
เพราะว่าแม่วัยหกสิบสี่ปีเนี่ยถูกกระแสไฟฟ้าช็อตจนบาดเจ็บ
สาเหตุก็เกิดมาจากหนุ่มข้างบ้านมีการปล่อยกระแสไฟใส่รั้วลวดหนามบนกำแพงรั้วบ้านนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เหตุการณ์ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้วแต่คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะ
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานกันค่ะ
กำแพงปูนสูงประมาณเมตรครึ่งล้อมด้วยรั้วรวดหนามสามชั้นอยู่ข้างบน
และขึงด้วยตะข่ายพลาสติกสีเขียวพร้อมด้วยสายไฟที่มีการต่อไฟฟ้าจากบ้านลงมาบนกำแพงและลวดน้ำ
ที่หนุ่มเพื่อนบ้านทำเอาไว้ เพื่อป้องกันแมวที่มักจะแอบเข้าไปขโมยกินไก่และลูกปลาที่เขาเพาะเลี้ยงไว้
แต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำจะกลายเป็นเหตุน่าเศร้าให้กับครอบครัวของเพื่อนบ้านที่มีรั้วติดกัน
จนเป็นเหตุให้นางลำไยนาเมืองรักวัย หกสิบสี่ ปี ต้องมาประสบเคราะห์ร้าย ถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นนางลำไยกำลังทำความสะอาดอยู่หลังบ้าน แล้วเผลอเอามือไปจับขอบกำแพงรั้วที่เพื่อนบ้านปล่อยกระแสไฟเอาไว้
ถูกไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุลูกสาวได้รีบพาแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลท่าคันโท
แต่ทางโรงพยาบาลส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ขณะนั้นลูกสาวของนางลำไยได้เข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.ท่าคันโท
จนตำรวจได้มารื้อสายไฟของเพื่อนบ้านที่อยู่บนกำแพงรั้วลวดน้ำ

แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของคดี
จนนางสาวชบาทองโกนันพร้อมด้วยนางสาวปริศนาโกนันน้องสาว
ตัดสินใจเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกรสิน
เนื่องจากยังไม่มีความชัดเจนในการชดใช้ค่าเสียหาย
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะตอนนี้แม่ยังอาการไม่ดีขึ้น
ที่สำคัญแม่อาจกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา
เป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิต
ทีมข่าวจึงเดินทางไปที่บ้านหลังที่ถูกระบุว่า
มีการปล่อยกระแสไฟฟ้ามาที่กำแพงรั้ว
ช็อตนางลำไยได้รับบาดเจ็บสาหัส

เขาต่อสายไฟฟ้าไปบนกำแพงรั้วจริง
เขาเริ่มเดินสายไฟฟ้าไปบนรั้วกำแพงเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
แต่เขาได้แจ้งเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณทั้งหมด
ให้รับทราบและให้ระมัดระวังแล้ว

เขาก็ได้แจ้งไปแล้ว สองถึงสาม ครั้ง

เขาขอโทษครอบครัวของนางลำไยมาก

มาขโมยกินเป็ดและไก่เท่านั้น

คงต้องล้มเลิกการเลี้ยงเป็ดและไก่เป็นรายได้เสริม

เขาและภรรยารู้สึกเสียใจมาก

ไปช่วยเหลืออยู่ผู้ป่วยครับ
ไปเยี่ยมไปดูไปช่วยค่ารักษาอยู่ครับ

แต่ว่าก็คือผมจะช่วยทุกอย่าง
เท่าที่ผมจะมีความสามารถช่วยได้

ตอนนี้ผมก็ถ้าพูดถึงก็อยากจะกราบขอโทษนะยาย
คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดครับ
สำหรับความคืบหน้าของคดีดังกล่าวนั้น
ขณะนี้พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุรวบรวมพยานหลักฐาน
พร้อมทั้งสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว

และคำวินิจฉัยของแพทย์จากโรงพยาบาลกาลสินเท่านั้น
ซึ่งหากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เอกสารดังกล่าวแล้ว
จะเรียกตัวนายธินพันธ์มารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน